คือเรื่องของเรื่องมันเป็นอย่างนี้น้องใบตองยุคนี้สมัยนี้
ไอ้ข่าวคราวที่ว่าโอนเร็วโอนไวให้ด้วยซีเนหา
สุดท้ายกลายเป็นว่าเสียตังค์แถมมานั่งเสียใจมันมีเยอะ
เอามาให้ดูเรื่องนี้ ไม่ได้มาประนามกัน ค่ะ

แต่เรื่องของเรื่องเอามาเพื่อเตือนภัยกันด้วย
เสียชัดที่ว่าแน่ยังต้องแพ้ลุงคนนี้

ทำไมถึงได้เอาเสือเอาพัดลมเอาของอะไรมาเยอะแยะมากมาย

คือเรื่องของเรื่องคุณลุงที่เป็นโสด
วัยหกสิบสามปีเขาโดนสาววัยยี่สิบเจ็ดตุ๋นจนเปื่อย

โดนตุ๋นก็คือหลอกเอาเงินไป
หลอกให้ลุงโอนด้วยเสน่หา
เรียกได้ว่ามีการผูกแขนมั่นหมายกันแล้วนะ

เรียกได้ว่าแค่เห็นน้องอ่อนโยน

ผมเอ้ยไม่ใช่หมายถึงในข่าว
คือเรื่องของเรื่องนะครับลุงแกบอก
ก็ยังไม่ได้แตะแต่เสียเงินไปเนี่ยเกือบสิบล้านแล้ว โอนเป็นแสนแขนยังไม่ได้จับ

ถามว่าโดนอะไรไปบ้างอะ

เอาที่ดินไปขาย
แล้วก็เชิดเงินไปอีกต่างหาก
แล้วขายไปในราคาเท่าไหร่
หลักล้านไม่ใช่ล้านสองล้านนะ ที่ดินเนี่ยนะ
ล้านนะครับเจ็ดล้านกว่าเลยนะครับ
เอางี้ละกันไปดูกันว่าใครที่เป็นคนมาหลอกลุง
นั่นก็คือนางสาวชนกนันตุ้มเขียวหรือว่านัดดาอายุยี่สิบเจ็ดปี
ตอนนี้ถูกตำรวจกองปราบปรามจับกลุ่มได้ที่โรงแรมแห่งหนึ่งในเมืองพัทยา
หลังจากที่นายนรศักดิ์หรือว่าลุงเจ๊กอายุหกสิบสามปี
ผู้เสียหายที่ผมเล่าให้ฟังนั่นแหละไปแจ้งความจับข้อหาหลอกลวงและช่อโกงเงินกว่าสิบล้านบาท
ก็ไปจับกลุ่มตัวมาดำเนินคดีที่โรงพักประโคนชัยจังหวัดบุรีรำ
ลุงเจ๊ก ผู้เสียหายเล่าว่ารู้จักกับนางสาวนัดดาผ่าน เฟซบุ๊กประกาศหาคู่ไงบอกว่า
แล้วตัวผู้หญิงบอกว่าก็ยังโสดทีนี้ยังไงเริ่มพูดคุยกันตั้งแต่เดือนมิถุนายน
นี่หน้าตาเธอในเฟซบุ๊คเป็นแบบนี้คาดตากันเอาไว้นะครับ
เขาบอกว่าคบกันแค่สัปดาห์เดียวนัดดาก็ขอเงินลุงไปแล้วหมื่นนึง
อ้างว่าแม่ป่วย หลังจากนั้นขอยืมเรื่อยๆเขาพูดคำว่าขอยืมนะ
ครั้งละหมื่นรวมแล้วเป็นเงินกว่าสองแสนลุงเจ๊กบอกว่ายอมโอนให้
ให้เพราะรักฝ่ายหญิงแล้วฝ่ายหญิงก็บอกว่าจะแต่งงานด้วย
แล้วที่สำคัญน้องใบตองทั้งคู่เนี่ยทำพิธีผูกแขนมั่นหมายกันแล้วนะ
แล้วไปทำกันที่ไหน ที่สถานีขนส่งหมอชิด ดูโรแมนติกจังเลย ที่ไหน
จากนั้นครับลุงเขาก็ให้ทองอีกสองบาทเป็นของมั่นหมายด้วย

ใช่มั่นหมายกันตกลงกันจะเป็นครอบครัวเดียวกัน
ลุงแกก็ไว้ใจไงเออแต่กลับมาพบว่าเงินในบัญชีของลุง
ถูกโอนไปบัญชีคนอื่นสองล้านห้าแสนนะสองล้าน
คือบัญชีของลุงเองเหรอ ใช่

ก็คือเรื่องของเรื่องเขาคงจะไว้ใจบอกเลขรหัส
บอกอายุบอกข้อมูลส่วนตัวกัน ก็คงจะทำธุรกรรมการเงินให้
แล้วสุดท้ายนางนัดดาเอาที่ดินไปขายเจ็ดล้าน
ที่ดินตรงนั้นที่เอาไปขายปกติได้ราคาปกติต้องยี่สิบล้านขึ้น

นั่นครับลุงบอกไม่ไหวแล้วยอมสบั้นลักแจ้งความจับเลย

ทีนี้ยังไงล่ะที่เห็นห่อผ้าห่อผ่อนมานั่นแหละ
จะเอามาให้นางสาวนัดดาที่ติดคุกอยู่กลัวนัดดาจะจะไม่สบาย
ยังเป็นห่วงอะสิอันนี้ไม่ได้เอามาให้ตัวเอง
เอามาให้นัดดากลัวนัดดาจะลำบาก
แล้วถามว่าลุงแล้วลุงเป็นยังไงบ้างตอนนี้เหลือเงินเท่าไหร่
บอกในบัญชีเหลืออยู่สองร้อย
จริงเหรอ จริงเอาไปถามลุงซิว่าลุงยังรักนัดดาอยู่ไหม
รักเขาไหม โอ้เราก็หมดแล้วล่ะ
ก็ไม่รู้กลัวแต่อยู่ด้วยกันกลัวกลัวเขาวางยาเรา
เข้าใจไหมวางยาเราแล้วเราทำยังไง อ๋อ
ลุงบอกก็หมดแล้วล่ะ คือ
แค่แค่ยังเป็นห่วงเอาแต่เอาอย่างนี้
ก็ยังแสดงความยินดีกับลุงในบางเรื่องในเรื่องของคดีความนะ
ตอนนี้ ได้เงินคืนแล้วนะ สองล้านกว่า
ล้านกว่านะฮะที่โดนเอาไปนะประมาณสัก
ตอนนี้ได้คืนแล้วเหลือแต่ที่ดิน
ที่นางนัดดาเอาไปขายในราคาเจ็ดล้านกว่าเจ็ดล้าน
ที่ดินจะได้คืนเหรอคุณ ไอ้ตอนนี้ยังอยู่ในขั้นตอนการเจรจา
เพราะว่าปกติที่ดินตรงนั้นมันเป็นที่ดินติดถนนใหญ่
เป็นทำเลดีต้องขายได้สักยี่สิบล้านขึ้น
แล้วถ้ามันขายไปแล้วแต่มันยังไม่มีการโอนเหรอ?

ให้เรียกว่าคนที่ทุ่มเทให้กับความรัก

ดูเอาไว้เป็นตัวอย่างนะคุณชนะนะคะ